ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรี
ต้อนรับกันหน่อยสมาชิกใหม่
จะน่ารักแค่ไหนรู้ไหมตัวอะไรคุณลูกสมเสร็จ อ๋อ
สมเสร็จที่เขากินมดที่มีปากยื่นจมูกยื่นแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะนำเขาออกมาอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยว
ได้เข้าไปดูความน่ารักของเขานะครับ
นี่แหละครับแต่เราพาไปก่อนเลยไปดูก่อนเลยนะฮะ
โดยผู้ช่วยผู้มนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ผู้ช่วยอัธพรศรีเฮรันนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่แทนในตำแหน่งผู้มนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
จังหวัดชนบุรีก็เปิดเผยนะครับว่านี่
สวนสัตว์ของเราได้ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องสมเสร็จน้อย
ตอนเด็กเขาน่ารักเพราะเขามีไลน์ไงคุณ ค่ะ
มีลายแบบนี้ขาวเส้นนะฮะ

แล้วแบบคือเหมือนคุณแม่ แต่ว่าย่อลงมา
ย่อลงมาแล้วก็มีลายเพิ่มขึ้นมานะครับ

อันนี้โลกใหม่ใช่ไหมกำลังยืนงงอยู่
นะครับ เนี่ยเด็กๆก็ดูเขา น่ารักมากค่ะ
เขาก็ดูเด็กเอ๊ะอันนั้นมนุษย์ใช่ไหม
เด็กว่านั่นทำไมลูกสมเสร็จไม่เหมือนแม่เลย

หนึ่งตัวเพศผู้เกิดจากพ่อชื่อปีใหม่

แล้วก็คุณแม่ชื่อยาอายุเจ็ดปีสิบเดือนนะครับ
โดยลูกสมเสร็จมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผ่านการดูแลจากแม่สมเสร็จมาระยะหนึ่งแล้ว

ชมความน่ารักของเขาอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
จมูกเขาดิดูสิ

เชิญชวนให้ทุกคนร่วมประกวดออกแบบลายเสื้อทีเชิร์ต
เงินรางวัลกว่า เจ็ดพัน บาทนะคุณ
ซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัล สามพัน บาท

ต้องสื่อความหมายความผูกพัน
ระหว่างแม่ลูกสมเสร็จตัวน้อยนี้ด้วยนะครับ
และผลงานต้องสร้างสรรค์ด้วยฝีมือและความคิดของน้องเอง
แล้วก็ไม่เคยนำออกแสดงหรือประกวดที่ใดมาก่อน
ผู้ส่งผลงานการประกวดสามารถส่งผลงานได้
ไม่จำกัดภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
คือถ้าเด็กหรือว่าประชาชนทั่วไป

ว่าส่งมาให้เขาได้เลยนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
สำหรับสมเสร็จหรือว่าผสมเสร็จ
เป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยที่ใกล้ศูนย์พันธุ์นะครับ
แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมขนาดใหญ่กินพืช
มีลักษณะของสัตว์หลายชนิดผสมอยู่ในตัวเดียวกัน
มูกเขาบอกยื่นออกมาแต่สั้นกว่าช้าง
ก็เลยลักษณะคล้ายช้างลำตัวคุณคล้ายอะไร
คล้ายหมูไง คล้ายหมูมีหางยาวๆสั้น อ๋อใช่แล้ว
หางยาวๆกระดิกกระดิกแบบนี้นะฮะแล้วก็ขาสั้นๆนะครับ
เขาบอกหางสั้นคล้ายหมีแต่ขาคล้ายหมู
ลำตัวคล้ายหมูมีกีบเท้าคล้ายแร็ด
แล้วก็ชอบอาศัยในป่าทึบนะฮะแต่ตอนนี้อยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ดูแลอย่างดีแล้วก็เปิดให้ประชาชนได้ชมกันแล้ว
น่ารักเนอะ สรุปแล้วเขาคือตัวสมเสร็จนะเพราะเขาเหมือนหลายอย่างมาก

เขาบอกว่าลายในช่วงแรกเกิดจะเหมือนแตงไทย เหมือนไหม?

แต่ว่าพอหกเดือนขึ้นไปเขาก็จะเริ่มเหมือนคุณแม่เขา
ตัวก็จะเป็นช่วงหลังตัวเป็นต้นไปนี่จะเป็นสีขาว

รอหกเดือนนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเหมือนคุณแม่เขา
คุณผู้ชมบอกว่าลูกสมเสร็จน่ารักมาก